อีกหนึ่งเรื่องยังคงอยู่ที่เรื่องของการจราจรนะคะ
อันนี้ก็เกี่ยวกับผู้ที่ใช้รถทุกคน

เรื่องเกี่ยวกับการต่อป้ายภาษี
นี่แหละเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณโดนปรับ
โดนจับโดนใบสั่งแล้วไม่ไปจ่ายเนี่ย

ก็บอกเลยว่าอายุการต่อภาษีชั่วคราวเนี่ย

ถ้าคุณไม่ยอมชำระค่าปรับ

รถยนต์ที่กระทำผิดกฎหมายจราจร

ถ้าใครยังไม่ไปจ่ายรีบไปจ่ายเลยนะคะ

พอถึงจังหวะนำรถไปต่อทะเบียนภาษี
จะได้เพียงแค่ป้ายต่อภาษีชั่วคราว

ซึ่งในช่วงเวลานี้เขาอุตส่าห์ยังให้เวลานะคุณ
วันนี้คือคุณต้องไปชำระค่าปรับให้ครบถ้วน

เพื่อขอรับป้ายภาษีเต็มรูปแบบได้
นายสนิทพรมวงอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

ตอนนี้คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคอสชเรื่องมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพ
การบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก
มีผลบังคับใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกจะเชื่อมโยงระบบ

ผู้ขับขี่คนไหนไม่ยอมเสียค่าปรับ
มันขึ้นในระบบทั้งหมดเลยค่ะ
ใครอยากที่จะไปเสียขออภัยเสียค่าปรับ
ไปได้นะคะที่กรมการขนส่งทางบก
แล้วก็ต่อภาษีก็ต่อที่นี่นั่นแหละ
ไปที่เดียวกันเลยจ่ายทีเดียวต่อทีเดียว